คุณผู้ชมไปที่ร้านยำร้านดังอยู่ที่พิสุนุโลกนะฮะ
เขาถูกคนร้ายเข้าไปงัดขโมยทรัพย์สินแหมระหว่างที่มันขโมย
มันไปเปิดตู้ไอติมกินไอติมอย่างสบายใจ
กินไปงัดไปกินไปงัดไปแบบนี้แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
กินก็ไม่หมดทิ้งเอาไว้เรียดลาดเป็นหลักฐานไปด้วย

ผู้ชายคนนี้รูปร่างผอมสูงนะฮะสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขาสั้นสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ใช้ผ้ากันเปื้อนคลุมศีรษะไปงัดร้านหรือค้นทรัพย์สินอย่างใจเย็น
จังหวะก็เดินไปเปิดตู้แช่ไอติมกินไอติมอย่างสบายใจกินไปงัดไปส่องไปแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านยำชื่อว่าร้านยำเสือใหญ่ส้มตำเสือโครงนะ
เขตเทศบาลนครพิสุนุโลกเจ้าของร้านชื่อว่านางสาวกมลพันธ์กันจู
บอกว่าคนร้ายมาก่อเหตุตอนตีสองของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เอาไขควงงัดลิ้นชักเก็บเงินที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ได้เงินไปพันกว่าบาท
ซ้ำยังทำเศษเหรียญตกกระจายเกลือน
ไอติมที่คนร้ายแอบกินเนี่ยนะฮะก็เป็นไอติมรสนมสามแท่งหรือว่าไอศครีมนี่แหละฮะ
ราคาแท่งละสิบบาทกินไม่หมดทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าละลายเลอะนี่นี่ถุงเนี่ยเต็มไปหมด
ตำรวจสพเมืองพิสุนุโลกเข้าไปตรวจสอบ
พบร่องรอยการบรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายเห็นไหมเศษเหรียญพระเอ่ยอะไรเอ่ย
คือเขาทิ้งไปแบบนี้แล้วก็มีคราบไอศครีมด้วย
ส่วนที่บริเวณช่องระบายอากาศแล้วก็ประตูรั้วด้านข้างก็มีร่องรอยการถูกงัดด้วยครับ
ว่าคนร้ายใช้ช่องทางที่เข้ามาในร้านนี่แหละนะก็เป็นช่องทางด้านนี้แหละประตูรั้วนี่แหละครับนะฮะ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเคยเข้าไปดูลาดเหลาไว้ก่อนหรืออาจจะเป็นฝีมือของกลุ่มวัยรุ่นติดยาเสพติด
ตอนนี้ประสานไปยังพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเก็บรายนิ้วมือแฝงของคนร้ายด้วย
แล้วก็จะจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ